คุณผู้ชมฮะนอนมาก็ต้องนอนไปเหมือนกัน
อะไรนอนมานอนไปให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันเองดีกว่า
ว่าเขานอนมาแบบไหนนะฮะ
นอนไปเลยคุณ นอนตัวราบกับมอเตอร์ไซค์เลย

นี่เป็นคลิปที่มีการเผยแพร่เอาไว้เพราะมีการถ่ายเอาไว้
สุดท้ายต้องนอนมาแบบนี้ครับนอนมาที่ไหนฮะ
นอนมาที่โรงพักหงอยเลยทีเดียว
เพราะว่าตำรวจชุดปราบปรามการแข่งรถ
ของสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นนะเขาสืบจากโพสต์นี่แหละฮะ
เห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าจักรยานยนต์เนี่ยมานอน
แล่นบนถนนมิตรภาพช่วงบริเวณตรงข้ามตลาดอู้ฟู้

ดังนั้นเมื่อเห็นพฤติกรรมการขับขี่แบบนี้
ย้อนสอนทั้งอันตรายขับด้วยความเร็วสูงนอนขับ

ก็ต้องไปจับกลุ่มให้เข้ามานอนในคุกในตารางหน่อยนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเพราะตำรวจสืบทราบว่า

นายสาตราที่หนองสังอายุ ยี่สิบห้า ปีชาวจังหวัดชายภูมิ
แล้วก็รถเป็นรถของเขา
ส่วนผู้เผยแพร่คลิปก็คือนายวราวุฒิแก้วเหล่ายุงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ทั้งสองคนหงอยเลยตอนที่ถูกควบคุมตัวมาที่โรงพักนะครับ

เขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สองมีนาคมครับ
เวลาประมาณสามทุ่มครับนี่หงอยไหม

ทีนี้ไม่รู้จะรีวิวยังไงให้มันน่าสนใจผมก็รีวิวแบบนั้นนะครับ
สุดท้ายผมขอโทษนะครับยกมือไหว้แบบนี้นะฮะ
เยี่ยงอย่างนะครับเพราะว่ามัน เป็นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายมันก็

แล้วก็มันมันอาจเป็นอันตรายด้วยนะครับถึงชีวิตนะครับ

แล้วก็กล่าวขอโทษประชาชนที่อยู่บ้านใกล้เคียง
ที่สร้างความเดือดร้อนด้วยนะครับ
โอ้โห คนละแนวเลยนะ
แนวตอนที่นอนนอนซิ่งเนี่ยโอ้โหดูแบบว่า
ดูสิฮะ แต่ตอนที่มาถึงโรงพักเนี่ยหงอยจริงๆนะฮะ ไม่ได้กลัวอะไรเลยอะค่ะ
ก็โดนดำเนินคดีไปหลายเรื่องนะครับ
ขับขี่โดยประมาทแล้วก็เรื่องของการดัดแปลง
สภาพรถอะไรแบบนี้นะฮะ